ลุงป้อมลาออกจากหัวหน้าพักพลังประชารัฐแล้วนะคะ
แล้วพอเห็นข่าวนี้นะพาดหัวเมื่อวานไม่ได้หยุดเลยดอม
ก็นึกว่ามันจะเกิดขึ้นจริงพลังประชารัฐมีดิวลับกับเพื่อไทย
สรุปคือลาออกจริงคุณผู้ชม
ลาออกหนึ่งชั่วโมง คือออกตอนประมาณแปดโมงครึ่ง ครับ
ออกจากหัวหน้าพรรคนะ เออ ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย

แต่เรื่องกรรมการบริหารเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนขึ้นมา
นี่แหละรายชื่อกรรมการบริหารพักนี่แหละ
น่าจับตามอง ใช่
รวมถึงร้อยเอกธรรมนัฐมามีบทบาทในพักมากยิ่งขึ้น
แล้วน้องชายน้องชายของพลเอกประวิทย์
ก็มารับเป็นประธานที่ปรึกษาพักด้วย
อ่างั้นพอดูทรงออกไหมว่าพลังประชารัฐหลังจากนี้

เมื่อวานนี้เขามีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่สามของพลังประชารัฐ
ก็มีทางรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐอย่างนายภัยบุญนิติตะวัน
เป็นประธานการประชุมเพราะว่าทางพลเอกประวิทย์ก็มอบหมาย
พอเริ่มประชุมปั๊บเนี่ยนายภัยบูลก็อ่านจดหมายของพลเอกประวิตรค่ะ
เขียนไม่ได้ยาวนะเขียนถึงกรรมการพัก
บอกว่าในฐานะที่หัวหน้าพักมีความประสงค์ขอลาออกจากหัวหน้าพัก
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปแล้วก็ลงวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎา

เพื่อเป็นการเปิดทางให้มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารพัก
นายภัยบูลก็แจ้งกับที่ประชุมให้รับทราบค่ะ

เพราะว่าพลเอกประวิทย์ได้แจ้งไว้
ตั้งแต่การประชุมรอบที่แล้วยังจำคำพลเอกประวิตรได้ไหม
บอกว่าจะอยู่กับพักไปตลอดชีวิต
ท่านอย่าเพิ่งไป ตื่นตระหนก
อะไรฮะเพราะท่านหัวหน้าได้ แจ้งต่อที่ประชุม
ตั้งแต่คราวก่อนไว้แล้วว่า ท่านจะอยู่กับพรรคไปจนตลอดชีวิตนะครับ

ดังนั้นเดี๋ยวยังมีกระบวนการแต่งตั้งหัวหน้าพรรคนะฮะ
นี่ค่ะจากนั้นการประชุมก็ดำเนินไปถึงวาระ
ของการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่นะ
รวมถึงเลือกกรรมการบริหารพักในตำแหน่งอื่น
ก็นี่ไงเพิ่มเติมขึ้นมารวม ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งนะคะ
มีนายอัฐกรสิริรัตยากรสสฉะเชิงเซา
เป็นผู้เสนอชื่อของพลเอกประวิทย์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพัก
มีชื่ออื่นไหมหมายเลขสองเขียนรอไว้อยู่แล้ว
ไม่มีค่ะคุณผู้ชมมีแค่หมายเลขหนึ่งชื่อเดียว

เพราะว่าเป็นการลงคะแนนทางลับนะคะ
หลังการประชุมเสร็จสิ้นเนี่ยคราวนี้แหละ
คุณภัยบูลก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับ

ให้พลเอกประวิทย์กลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพักอีกครั้งหนึ่งครับ
เรื่องการรับตำแหน่งหัวหน้าพักอีกครั้งหนึ่งอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง
แต่ที่น่าสนใจกว่าคือการเซ็นเอกสารทันทีสองฉบับเลยนะ

ฉบับแรกเป็นการแต่งตั้งคุณวราเทพรัตนากร
ผู้อำนวยการสำนักงานพลังพรรคพลังประชารัฐครับ

มีชื่อของพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณ
อดีตผบตรและเป็นน้องชายแท้ๆของพลเอกประวิตร
มาเป็นตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคครับ

เรื่องนี้ครับนักข่าวก็ถามคุณภัยบูลว่า
การแต่งตั้งพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ย
จะมีผลต่อการไปเข้าร่วมรัฐบาลกับพักเพื่อไทยหรือเปล่า

คุณภัยบูลไม่ตอบนะคำถามนี้ไม่ ตอบครับอืม
สำหรับกรรมการบริหารพักชุดใหม่

มาดูพร้อมกันรองหัวหน้าพักห้าคนมีใครบ้าง
ก็มีนายสันติพร้อมพัฒน์นะคะ
มีนายภัยบูลนิติตะวัน
นายชัยวุฒนาคมานุสร
นายวิรัตรัตนเศษแล้วก็นางสาวตรีนุชเทียนทอง
ส่วนร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าล่ะเป็นอะไร
ก็เป็นตำแหน่งเลขาธิการพักนะคะ
แล้วก็นางนรมนพินโยสินวัฒน์เนี่ยก็ทำหน้าที่เหรัญยิกพักนั่นเองค่ะ
อันนี้เป็นโฉมหน้าของกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐชุดใหม่นะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวพอเห็นแบบนี้นะต่อสายตรงเลย
โทรหาพลเอกประวิทย์พลเอกประวิทย์ก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อ
แล้วก็ยืนยันว่าจะอยู่เป็นร่มโพร่มไซให้กับพรรคพลังประชารัฐต่อไป
ยังไม่ไปไหนส่วนเรื่องของการโหวตนายกล่ะ
ที่เพื่อไทยจะเสนอคุณเศรษฐาในวันที่สี่สิงหาเนี่ย
เอ๊ะพลังประชารัฐจะมีทิศทางการโหวตเป็นยังไงบ้างนะคะลุงป้อม
ป้อมก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องรอมติที่ประชุมพัก

เอ๊ะลุงป้อมคะลุงป้อมได้ติดต่อกับอดีตนายก
คุณทักษิณไหมหลังจากที่ประกาศมาว่าจะกลับไทยสิบสิงหาเนี่ยค่ะ
พลเอกประวิทย์ก็ย้ำเหมือนเดิมว่าผมไม่ได้เจอใครทั้งนั้น อืม